ร้องได้ให้ล้าน

พี่ไม่เมานะไปไหนนะ

เริ่มเมาและพี่ถึงมา
ถูกใครเขาไล่ถึงมา

สลบคาตา ก็จบไปนะ
คะการ์ตูน ไม่ตื่นเต้นค่ะ โอ้โห มั่นใจไหมคะ มั่น
ใจค่ะ คิดว่าเงินสองหมื่นนี้
จะเป็นของการ์ตูนไหมคะ เป็นค่ะ งั้นหันไปบอกคุณป่าหนุ่ม
นะคะบอกว่าขอนะคะ ขอนะคะ ถ้าร้องได้ ร้องถูกเอาไปเลย นะครับ มาดูกันครับ ค่ะ งั้นมาฟังคำเฉลยกัน
เพลงที่สองนะครับมูลค่า
สองหมื่นบาทน้องการ์ตูนนักสู้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ได้
เพลงที่สองนะครับมูลค่า

น้องการ์ตูนร้อง

ถ้าร้องได้แบบนี้ก็รับเงินไปสิคะ

เป็นคุณย่าของการ์ตูนได้เลยนะครับตั๊กกะแตนผูกโบก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงดังนะครับ

พอขึ้นปสี่แล้วมันก็จะต้องมีชุดอะไร

เราเราต้องแต่งชุดลูกเสือหรือเนธนาลี

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ต้องมีชุดพื้นเมืองด้วยเหรอ

วันนี้พี่เป๊กก็เห็นว่าการ์ตูนร้องเพลงได้แล้วสองหมื่น
ก็เลยมีมาขายให้การ์ตูนนะคะ

ของซื้อของขายต้องดูก่อน
อุ๊ยเปิดมาก็เจอเลยอะ
ไหนลองใส่สิคะหมวกเนธนาลี

เราเอาไซส์ที่เผื่อมาแล้ว
ปีแรกอะลูกเอาอะไรยัดไว้ข้างในก่อนให้มันพอดี

ถุงเท้าก็อัดแน่นไปเลย
เอาเอาหมวกคืนมาก่อนยังไม่ได้จ่ายตังค์จ้า

อุ้ยมีกระโปรงด้วยอะ

ให้รู้เลยว่าของใหม่เพราะว่ายังไม่ได้ฉีกขอบล่างนี้เลย
ตัวอุ้ยตายแล้วมีมากี่ตัวสองตัว

ละละละสามตัว ตรงนี้มีสามตัวพร้อมเสื้อด้วยอีกสามตัว

ทั้งหมดนี้สองหมื่นบาท
ยื่นหมูยื่นแมวจ่ายสดงดเชื่อเบิดทวงจ้า
หมื่นนี่ถ้าอย่างนี้ซื้อไหมแพงไปป่ะ

การ์ตูน เขาไม่ได้ให้เอามาขายหรอก

มีคนเขาฝากมาให้การ์ตูนค่ะของทีมงานค่ะ

แต่การ์ตูนต้องยกนิ้วสัญญากันมาก่อน
ในการรับของครั้งนี้ไม่ได้ให้การ์ตูนฟรีนะคะ
แต่เราต้องมีพันธสัญญากันว่านี่คือปฏิญญาร่วมกัน
หลังจากที่การ์ตูนใส่ชุดนักเรียนพวกนี้แล้ว
การ์ตูนจะต้องเป็นเด็กดี ค่ะ
การ์ตูนจะต้องตั้งใจเรียนค่ะ
การ์ตูนจะต้องรักคุณยาย ค่ะ
การ์ตูนจะต้องไม่ดื้อค่ะ
การ์ตูนจะต้องอ่อนหวาน ค่ะ
จนกว่าการ์ตูนจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวและรับผิดชอบตัวเองได้
การ์ตูนทำได้ไหมคะ ทำได้ค่ะ
ถ้าการ์ตูนทำได้ของทั้งหมดนี้เป็นของการ์ตูนค่ะ
ค่ะ

การ์ตูนได้ชุดนักเรียนแล้วมีความสุขไหม

ได้พูดขอบคุณคนที่เขาให้ชุดนี้กับการ์ตูนค่ะชุดนักเรียนค่ะ

ขอขอบคุณมากนะคะที่ซื้อชุดให้หนู
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ ในเมื่อได้ชุดแล้วค่ะ
เราก็ปิดรายการเพื่อไปลองชุดกันก่อนดีกว่า
ดูซิว่าจะต้องเย็บเข้าหรือว่าเย็บออกกันอีกเท่าไหร่นะ
ตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว
ก็มาติดตามความน่ารักของน้องคนนี้เขา
แล้วก็ความเก่งความกระตันอยู่ของเขาได้ใหม่นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
นะครับกลับมาแล้วนะครับกลับมาตามคำเรียกร้อง

ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
รายการต่อไปค่ะถึงจะไม่ได้มีนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋ว

กับรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัยรออยู่หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
ครับคราวหน้ากลับมาพบกับความน่ารักกันใหม่นะครับ
วันนี้ขอสวัสดีครับ

กินข้าวกับปลาเค็มหนึ่งตัวตัวละสิบสองบาทก็ได้ค่ะ
เค็มหนึ่งตัวเนี่ยเรากินกี่มื้อ
กินสองมื้อถึงสามมื้อค่ะ
สองคนด้วยมื้อหนึ่งกินสองคน

ณตอนนี้ใจของคุณยายแดงกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า

แล้วเขาจะอยู่กับใครอะคะ ยายอยู่กับน้องไปนานๆเนอะ เจ้า ครูภาษาไทยเคยให้เขียน
ยงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้น